ครับขออนุญาตสอบถามนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
เหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับฮอแตะพื้นแล้วถลายไปชนกับเนินดินในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
ราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ พร้อมคณะจากทางจังหวัดก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสำเริงชัยเสน
พื้นที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ยนะครับ เอ่อฮอลำนี้เป็นฮอหนึ่งในสามลำที่เดินทางมาในวันนี้ ครับ
ครับ เป็นลำแรกที่กำลังจะล่อนลงพื้นนะครับ เนื่องจากว่าสนามฮอเนี่ยเป็นสนามชั่วคราว
ขณะที่ฮอกำลังจะล่อนลงเนี่ยก็มีฝุ่นเยอะนะครับทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ
พอทัศนวิสัยไม่ดีเสร็จปุ๊บขณะที่ฮอลงแตะพื้นเนี่ยฮอก็ถลายไปชนกับเนินดินครับ
ไปชนกับเนินดินที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับลานฮอฮอก็จอดสนิทนะครับ
ก็คงมีการกระแทกกันนะครับคงมีการกระแทกบ้างแต่ว่าผู้โดยสารรวมทั้งนักบินที่อยู่ในฮอลำนี้
ปลอดภัยทุกคนนะครับยืนยันว่า ไม่มีใคร ได้รับอันตรายแต่อย่างใดอาจจะมีแผลถลอกปอกเปิกบ้าง ครับ
เคล็ดขัดยอกบ้างนะครับ แต่ว่าในภาพรวมทุกคนปลอดภัยดี ครับ ครับ
แล้วก็ขณะนี้การตรวจพื้นที่ก็ยังดำเนินไปตามปกตินะครับ ครับ
หัวหน้าคณะรวมทั้งคณะที่เดินทางมาก็ยังมีการประชุมตรวจพื้นที่ไปตามปกติ
ก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนะครับ ให้สำหรับท่านที่กำลังติดตามข่าวนี้อยู่ว่า
ทุกท่านปลอดภัยดีครับทุกท่านปลอดภัยดี ครับครับกับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอบุญลือธรรมธารานุรักษ์นะครับ